ช่วงนี้มาดูเนื้อหาของเช้าสดใสกันหน่อยนะคะ
มาดูเรื่องของนักศึกษาคน เก่ง อ่าฮะ
เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะคะ
มีไอเดียดีจนไปคว้ารางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับสามนะคะ
เป็นสองทีมในสิบสี่ทีมจากเอเชีย
สำหรับโครงการเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาน้ำในแม่น้ำโขงนะคะ
นายเพียรณัฐช่างทองเครือนางสาวปิยฉัตรหมาดสตู

เป็นนักศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
วิทยาเขตตรังแข่งขันออกแบบโครงการ
การแก้ไขปัญหาน้ำในพื้นที่รุ่มน้ำโขงระดับเยาวชน
ที่มณฑลชิงไห่ประเทศจีนนะคะ
ทั้งสามคนเข้ารอบไปแข่งขันระดับนานาชาติค่ะ
จนสามารถคว้ารางวัลอันดับหนึ่ง
และรองชนะเลิศอันดับสามมานะคะในฐานะตัวแทนของไทย
การแข่งขันครั้งนี้มี สิบสี่ ทีมค่ะ
ซึ่งทั้ง สิบสี่ ทีมจะมีการออกแบบโครงการแก้ไขปัญหาน้ำ
ในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงระดับเยาวชน

ต้องการทราบวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่

แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับโลก
ซึ่งถือว่าเป็นช่องการสื่อสารนะคะระหว่างวัฒนธรรมของแต่ละประเทศค่ะ
นี่เขาเหมือนทำเป็นกราฟิกอินโฟตัวอย่างเลยเนาะ
ว่าน้ำจะไหลไปทางไหนการกั้นฝ่ายอย่างไกล
การไหลเข้าสู่พื้นที่ป่ายังไงนะ
จะไปทางไหนมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร

เพราะว่าตอนนี้แม่น้ำโขงมีความสำคัญมากสำหรับประเทศไทย
แต่ว่าปัจจุบันวิถีชีวิตเปลี่ยนไปนะคะ
ซึ่งทั้งสามคนที่ได้รางวัลมา

คือการบำบัดน้ำเสียอาศัยธรรมชาติ

โดยใช้ทฤษฎีตามหลักโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปลูกพืชผสมผสานหรือเกษตรทฤษฎีใหม่
แทนการปลูกพืชในเชิงเดี่ยวในบริเวณต้นน้ำนะคะ
เพื่อแก้ไขปัญหาดินเสื่อมแล้วก็การปนเปื้อนค่ะ
โดยใช้สองต้นก็คือต้นทูบฤษีและผักตบชาวา
ขณะนี้มีโมเดลจำลองชุมชนของโครงการนี้แล้วนะคะ
ที่บริเวณแม่น้ำหวยอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย
และสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกชุมชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ
นำไปใช้ได้จริงแล้วนะคะไม่ใช่ไปประกวดและชนะเท่านั้น

พูดถึงเรื่องแม่น้ำโขงแต่เมื่อกี้เด็กใต้นะ
เด็กใต้เป็นผู้ทำโครงการนะครับ